ทีนี้ทรัพย์สินต่างที่เคยบอกให้แอมเขาหมดเนี่ย

ใจจริงแล้วตอนนี้พูดอย่างตรงเลยนะคือว่า

เขาบอกเขาเอาไปขายแล้วตำรวจก็ไปเจอหลักฐาน

เขาเอามาขายแต่ทองรูปภัณฑ์ที่เป็นสร้อยเพราะเขาไม่รับซื้อพระอยู่แล้ว
แล้วก็โอเคแล้วก็ขายต่ออะไรไปต่อแล้ว
เข้าใจแต่ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่า
คุณอยากจะ อะไรอะเห็นเกมหรือจะทำอะไรก็
จะให้เท่าไหร่เราไม่ว่าเพราะว่าเราจะเอาไปทำบุญให้หลาน
พูดตรงแต่ถามว่าอยากได้คืนไหม
ณวันนี้อยากได้คืนถ้าคุณเอาไปเลี้ยงลูก
ฉันยินดีเลยฉันยินดีให้เลยฉันไม่มีข้อตึกนะ
แต่ตอนนี้ที่ว่าลูกในท้องลูกใคร
ลูกใคร ในเมื่อคุณมีผัวสองคนน่ะ ลูกใคร
คือไอ้สร้อยแหวนเงินทองที่บอกเอาให้
จะได้เอาไปเลี้ยงลูกเนี่ยใช่เพราะว่าแด้ตายไปแล้วเนี่ย
วันนี้ยายไม่แน่ใจว่านั่นคือลูกของหลานชายเราหรือเปล่า
คุณถ้าคุณคิดว่า ลูกของคุณในท้องเนี่ยเป็นของแด้

ตรวจดีเอ็นเออะไรได้ไหมว่าเป็นหลานยายหรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นแต่ยังมีแต่นะ
ถ้าเป็นจะให้ยายรับเลี้ยงยายไม่รับเลี้ยง
แต่อยากรู้แค่นั้นเพราะว่ารับสภาพของแม่เขาไม่ได้
คนเรามีลูกมีผัว

แต่ถ้าแอมต้องติดคุกหลายปีจริง

ก็คือคุณยายบอกอยากตรวจดีเอนเอใช่

ทวดไม่เอา เหรนมาเลี้ยงเหรอ ไม่ไม่

รับสภาพแม่เขาไม่ได้พูดตรง

เขาไม่มีความรู้สึกที่ว่า

ฉันถามมาแล้วแม่เขามาฝากบอกว่า
แม่ถ้าแม่ไปออกรายการอะไร ครับ
แต่แม่ช่วยถามผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยว่า
ขอให้เขาพูดสักคำว่า

ว่าฆ่าลูกเขาทำไม
ในเมื่อทรัพย์สมบัติที่มีที่สร้างตัวกันมา
บาทเดียวเราไม่ได้เอาเนี่ย
มาฆ่าลูกฆ่าหลานเราทำไม
ฆ่าเพื่อเพื่อเอาทรัพย์ตรงนี้เหรอ

ให้ตอบคำถามเรามาคำเดียว

หมูหมากาไก่ยังรักลูกรักผัว

ขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใครก็แล้วแต่นะ

ให้ไปให้ช่วยถามแอมให้ที
ว่าเขาฆ่าหลานฉันทำไม

ที่ยายไปเนี่ยยายเหนื่อยนะ
แต่ยายจะไปต่อสู้ให้เองที่ว่า

ที่เองทำเนี่ยความดีไม่ปรากฏเลยเหรอ

เลวหมดแม้แต่ลุงยังมาว่าเลว

อันนี้ก็คืออีกเรื่องคือก็คือที่ยายเขาอัดอั้น

นี่ถ้าลุง ดูยายอยู่ขณะนี้นะ

ถ้าลุงคิดอย่างนั้นลุงมาคุยกับยาย
เพราะลุงกับยายคุยกันตลอดเวลา
ที่ได้กระแด้มาอยู่สองสามเดือนเนี่ย
ลุงคุยกับยายแทบทุกคืน
แทบทุกคืนลุงว่ายังไง

ขอให้ลุงมาพูดกับยายว่า
ได้ไปเอาลุงเนี่ยเพื่ออะไร
มาให้ยายเปิดปากให้ยายฟังหน่อย
อยากจะได้แก้ตรงนี้ให้
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูด

เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง